ได้ยินเสียงพี่อ้อยกันทุกอาทิตย์เลยนะณพื้นที่ตรงนี้แหละค่ะ
มีเรื่องอะไรอยากเล่าให้ฟังวันที่หัวใจพังไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังดี
มาคุยกันได้ตรงนี้นะคะเป็นคนที่เชื่อเสมอค่ะว่าเรื่องเศร้าแค่ว่าเล่าก็เบาลง
เคยมีน้องผู้ชายบางคนนะคะบอกว่าพี่อ้อยครับผมไม่เคยเล่าเรื่องแบบนี้ให้ใครฟังเลย
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่จะพอฟังผมได้ไหมยินดีเสมอนะคะจะเป็นเพศใดก็ตามที
ทุกคนมีมุมอ่อนแอของตัวเองและวันนี้นะคะ ภาวะรอบตัวค่ะมีเรื่องให้เราได้เครียด
เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องโน้นหลายครั้งที่เราเคยคิดว่าเราแข็งแกร่งมากพอ
แต่ไม่แน่นะบางวันเราเจอเรื่องบางเรื่องทำไมเราอ่อนแอมากกว่าที่เราคิดก็ไม่รู้
หากใครสักคนรับฟังเรานะคะพี่อ้อยถึงเป็นคนที่เชื่อเสมอว่า
เรื่องเศร้าแค่เล่าก็เบาลงไง ไม่ได้เป็นคนที่จะหาคำตอบให้กับทุกเรื่องบนโลกนี้ได้
แต่อย่างน้อยหลายเรื่องไม่เห็นจำเป็นต้องได้คำตอบเลยค่ะ
บางคนอยากได้คำปลอบเฉยก็มีและด้วยปัญหาความรักนะคะ
เยอะมากเลยที่ถามถามกันเข้ามาเนี่ยทุกคนรู้คำตอบทุกคนรู้ทางออก
แต่คิดแค่ว่าเราจะยังออกไหวหรือยังเท่านั้นเอง
คำถามวันนี้เป็นคำถามที่ต้องบอกว่าเยอะมากค่ะ
ที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของแฟนเก่ามาอีกแล้วลองดูนะคะ
คือน้องเนี่ยเขาบอกว่าเขาตั้งชื่อตอนมาด้วย
ระแวงแฟนใหม่จะนิสัยเหมือนแฟนเก่าอะค่ะพี่
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะวันนี้หนูอยากจะมาเล่าประสบการณ์ความรัก
ที่ทำให้หนูยังฝังใจอยู่ หนูคบกับแฟนคนหนึ่ง
เราอยู่รุ่นเดียวกันคบกันประมาณ สี่ห้า เดือนแรก
ทะเลาะกันหนักมากเฮ้ยทำไมทะเลาะกันเร็วจังเลยอะคะ
โปรโมชั่นน้องน้อยมากเลยนะเนี่ย เวลาคุยเขาเองจะชอบเหม่อ
พอหนูถามอะไรตอนทะเลาะกันเขาก็จะไม่ตอบ
ไม่ยอมพูดกับหนูต่อให้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แต่ก็โทรคุยกันทุกวันนะคะพอถึงเวลาทะเลาะกัน
เขาก็จะทำเป็นเหม่อไม่สนใจ แต่บางคนมีลักษณะการตีเนียนเนาะ
คือฉันจะไม่รับมือกับปัญหานี้ฉันจะดิวกับปัญหานี้
โดยการทำตัวเป็นหุ่นยนต์ก็มีนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเขามาบอกกับหนูคือเขายังคิดถึงแฟนเก่าอยู่
อดเทียบหนูกับแฟนเก่าไม่ได้ หนูทั้งช็อกและเสียใจมากเลยค่ะ
ก็เลยตัดสินใจทักไปหาผู้หญิงคนนั้นที่เป็นแฟนเก่าของเขา
เพื่อจะลองเช็คดูว่าเขายังติดต่อกันอยู่ไหมและคิดอะไรกันอยู่ไหม
สรุปคือทางผู้หญิงเขาไม่ได้ยุ่งไม่ได้คิดอะไรกับแฟนหนูแล้ว
พอหลังจากที่แฟนหนูเขาสารภาพมาเขาก็พยายามหาวิธีบอกเลิกหนูหลายรอบมาก
แต่หนูเองทำใจไม่ได้อะค่ะก็ไม่ยอมเลิกกับเขา
เมื่อตอนปีใหม่เขาบอกเลิกหนูผ่านไปไม่กี่วันเราก็กลับมาคบกันใหม่
เป็นแบบนี้เรื่อยไปจนช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี่เดือนแห่งความรักเลยนะคะเนี่ย
อยู่อยู่คืนนั้นเขามาบอกเลิกหนูเพราะว่าวันนั้นเนี่ยบังเอิญเหลือเกิน
เขาไปเจอผู้หญิงที่เป็นแฟนเก่าของเขาโดยบังเอิญเขาเลยอยากกลับไปคบกัน
แต่พอผ่านไปหลังจากที่บอกเลิกหนูไม่กี่อาทิตย์เขาก็มาขอคืนดีกับหนูอีกแล้ว
ตลอดระยะเวลาที่หนูคบกับเขาหนูจะคิดมากตลอดเวลา
เพราะหนูต้องทำให้ดีกว่าแฟนเก่าเขาให้ได้หนูจะต้องพยายามให้เขาลืมแฟนเก่าให้ได้
แต่ในขณะเดียวกันหนูก็จะระแวงว่าเขาจะกลับไปหาแฟนเก่าอีกหรือเปล่า
จนสุดท้ายช่วงเดือนสิงหาคมเราเลิกกันจริงค่ะ
หนูให้โอกาสกับเขาไม่ได้แล้วหนูไม่อยากบรรทอนตัวเองอีกต่อไปแล้ว
ไม่อยากเป็นคนที่เขาหันมาเมื่อไหร่ก็เจอแล้วก็ยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่ตลอดเวลา
ต่อให้เรื่องของหนูกับแฟนเก่าจะจบไป แต่ปัญหาตอนนี้ที่หนูอยากถามพี่คือ
หนูลองเปิดใจคบกับแฟนใหม่ได้มาสักพักแล้วแต่หนูยังติดนิสัยชอบระแวงว่า
แฟนใหม่คนนี้เขาลืมแฟนเก่าได้หรือยังเขาจะติดต่อกับแฟนเก่าของเขาไหม
หนูกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบเดิมซ้ำๆอีกครั้งเหมือนที่แฟนเก่าเคยทำกับหนู
หนูควรจัดการความคิดแบบนี้ยังไงดีคะขอบคุณพี่อ้อยมากๆเลยค่ะ
เออนะเรื่องเก่าจบไปแล้วนะคะตอนนี้กำลังเริ่มมีคนใหม่แล้ว
แต่น้องคะเชื่อไหมสิ่งมีชีวิตบนโลกไม่ใช่แค่มนุษย์นะคะ
จะจำเรื่องเจ็บได้ดีกว่าเรื่องที่มีความสุขอยู่แล้ว
คือมันเป็นกลไกในการป้องกันตัวอย่างหนึ่งอะค่ะ
อย่างเช่นถ้าวันหนึ่งเสือไปติดบ่วงในพราน

แต่ถ้าเป็นคนนะคะไม่แน่นะคะ

เจ็บแค่ไหนเราอาจจะสู้ทน
เพราะคิดว่าเราอาจจะเปลี่ยนคนบางคนได้

แต่ต้องใช้ความกลัวนั้นให้เป็นค่ะ
กว่าจะรับใครสักคนที่เป็นคนใหม่เข้ามาในหัวใจ
ต้องใช้เวลาดูใจให้นานกว่าที่เคยเป็น
คราวที่แล้วเคยเจอมายังไง
ไม่เห็นเป็นอะไรที่เราจะกลัวไว้ก่อน
แต่ไม่ใช่ว่ารับคนใหม่เข้ามาเป็นแฟนแล้ว

คือน้องข้ามขั้นตอนแรกไปแล้วอะค่ะ

เราจะกลายเป็นแฟนที่ไม่น่ารัก

พยายามไล่ล่าหาความจริง
เดี๋ยวจะกลายเป็นผู้หญิงที่ไม่น่าอยู่ใกล้
โทรศัพท์เนี่ยดูเหมือนไปขุมทรัพย์ใหญ่

เขาอยู่ข้างเราเดี๋ยวจะเหมือนเขาติดคุก

คนอื่นเนี่ยแค่ยืนเฉยยังน่ารักกว่าเลย
ห่วงน้องเหลือเกินว่าน้องจะเป็นแบบนั้น

แฟนใหม่จะดีกว่าคนเก่าเสมอไป
แน่ค่ะเราอาจจะเจอคนที่ทำร้ายเราได้มากกว่าเดิม

แฟนใหม่นี่มาอย่างกับสวรรค์ส่งมาค่ะ

ตายแล้วฉันมีคนดีคนนี้อยู่ข้างตัวได้ยังไง

เป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลก
แค่ต้องใช้ความหลอนของแฟนเก่า

ระแวงแฟนใหม่มากแค่ไหน

เดี๋ยวเขาก็ต้องไปหาความสุขจากคนอื่นอยู่ดีอะค่ะและคนอื่นที่ว่า
นี้เนี่ยถ้าไม่ใช่แฟนเก่าก็ต้องเป็นแฟนใหม่อะคืออยู่กับใครก็ได้ที่ไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเมื่อมีเขาอยู่ในวันน

เธอน่ะไม่ได้ควรค่ากับหัวใจดีของเราเลย

เราก็ต้องลุกให้ได้คล้ายๆเดิม
ทุกอย่างคือการเรียนรู้

โหมทุ่มเทความรักมากจนประมาท

คือตำราสอนความรักเล่มใหญ่ให้กับหัวใจเราทั้งนั้น

คราวนี้พอสปอยมากขนาดนั้น
กลายเป็นว่าอ้าวเขาก็ยังทิ้ง

ความผิดที่มันติดอยู่ในหัวใจ

กับคนนี้วีนเหวี่ยงสารพัด

ทำไมอะคนใหม่เลยกลายเป็น

บางคนตัวเองเป็นคนเอาแต่ใจกับแฟนเก่าเยอะมาก
จนกระทั่งแฟนเก่าทนไม่ไหวแล้วทิ้งเราไป

ก็เลยทำให้เราปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนใหม่

เหมือนเราเป็นคนใหม่ที่อัพเวอร์ชั่นมาแล้วอะค่ะ

เฮ้ยตอนอยู่กับฉันทำไมถึงไม่น่ารัก

ตำราความรักเล่มเก่า
ให้เราได้เอามาใช้กับรักครั้งใหม่ทั้งนั้นแหละ

เหมือนเรามีเงาของแฟนเก่าทาบอยู่ตลอดเวลา

โดยการรีบหาคนใหม่เข้ามาเสียบ
เฮ้ยสงสารหัวใจคนใหม่บ้างเถอะ

ให้เธอคบเพื่อรอแฟนเก่านะคะ
คนเก่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับกับน้องตั้งหลายรอบ
ไปไปกลับกลับเหมือนถูกจับกดน้ำ

ตอนนี้คนเก่าไปจากเราแล้ว

อย่าให้เขาหวนกลับมาทำร้ายเราในปัจจุบันด้วย

วัวแต่คิดถึงคนที่ผ่านไปผ่านไป
ละเลยหัวใจคนใหม่ที่อยู่ใกล้ตัวหรือเปล่า
การคิดหลอนสิ่งที่คนเก่าทำกับเรา
มันก็เหมือนเรายังให้ความสำคัญกับคนเก่าอะค่ะ

ยิ่งเราตามจิกตามเช็คคนใหม่มากเท่าไหร่

เฮ้ย ทำไมเราเป็นแบบนี้

ก็เรากลัวเธอเป็นเหมือนแฟนเก่าเราไง
ถามจริงคนใหม่จะชื่นใจไหม

แต่น้องยังเอาหัวใจไปผูกไว้ที่คนเก่าตลอดเวลา
ไม่ว่าความรู้สึกนั้นจะเป็นในด้านไหนก็ตามที
คิดดีพูดดีทำในสิ่งที่ดีต่อกันค่ะ
ถ้าวันหนึ่งเธอยังทำร้ายฉัน

แต่หากเธอเป็นคนดีที่แสนดีล่ะคะ

เราก็ห่างอดีตไปอีกวันแล้วนะ

ให้เป็นประโยชน์กับความรักครั้งใหม่

ยังยอมให้เขามาทำร้ายวันใหม่ของเราอีกหรือ

เพราะว่าบังเอิญว่าไอ้คำว่าระแวง

ระแวงจะทำให้น้องน่ารักน้อยลง

ความเก่าความหลอนที่มันเกิดขึ้นครั้งเก่า

ถ้าวันนี้เราจะเจ็บเหมือนเดิม

ฉันเริ่มรู้วิธีในการวางเบาะนุ่ม
เอาไว้ประคองหัวใจตัวเองแล้วนะคะ

มันเป็นเรื่องที่บางทีน้องอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของคำถามนี้
แต่ถ้าเราฟังคำถามนี้ฟังที่พี่อ้อยตอบไป
อาจได้วิธีคิดจากชีวิตคนอื่นก็ได้นะ

รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
ต่อให้ความรักเป็นเรื่องของใจเป็นเรื่องของความรู้สึก
แต่เราต้องใช้หัวคือสติตามมากำกับหัวใจให้ไวที่สุดนะคะ
แล้วเราจะได้มีความรักแบบที่ไม่เจ็บหัวใจมากจนเกินไป